เรื่องนี้จะเรียกว่าเคลียร์แล้วได้ไหมนะคะสำหรับกรณีของพระอาจารย์แจ้
คือพระอาจารย์แจ้งเนี่ยเขามีการเหมือนกับมีการเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนเล่นศัยศาสตร์เหรอ
เสกคงเสกของอะไรอย่างนี้นั่งเรือไปช่วยเหลือคนอะไรต่างนานา
น้ำมนต์แล้วก่อนหน้านี้เคยศักยันต์
ก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะสิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ยเหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไร
ท่านก็ตอกหน้าชาวเน็ตกลับไปเลยเหมือนกันนะว่า
คนที่มาว่ามาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยย้อนกลับไปดูตัวเองก่อนสิ
ว่าเคยทำอะไรช่วยเหลือสังคมได้อย่างพระอาจารย์แจ้หรือเปล่า
เป็นพระที่แบบว่ายังหนุ่มอยู่ยังพรรษาน้อยมาทำแบบนี้ได้ยังไง
มาเสกของมานั่งเสกของได้แล้วหรือ แล้วมันใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่า
ไอ้การที่ไป ขับเรือช่วยน้ำท่วมมาทำยาแก้โควิด
มาอาบน้ำมนต์ในทุกๆวันมาสักเสกเลขยันต์
อาจารย์ครับเอาชัดๆเลยก่อนที่ให้อาจารย์แจ้ไปพักผ่อน
ถ้าถามคำถามนี้นะ ต้องถามย้อนกลับไปว่า
แต่ต้องติตัวเองก่อนว่าตัวเองดีขนาดไหน
เกิดมา ในแผ่นดินแล้วเหยียบแผ่นดินแล้วเนี่ยให้หนักแผ่นดินเนี่ย

จ้าวาดวัดสวนแก้วท่านต้องออกมาเตือนสติพระอาจารย์แจ้
นี่ฮะ บอกว่าพระแจ้เนี่ยคงไม่ได้เรียนรู้เรื่องธรรมสัจจะ
ว่าเป็นเรื่องเฉพาะคนเฉพาะเรื่องเฉพาะกรณี
ไม่ควรไปพูดแบบนั้นอย่าลืมว่าแนวทางศัยศาสตร์เหล่านี้ล้วนแต่เกิดขึ้น
ตั้งอยู่แล้วหายไปเป็นสิ่งชั่วครู่ชั่วยาม ระยะหนึ่งแล้วก็หมดไป
คือพระอาจารย์แจ้ที่ท่านมีกระแสขึ้นมาณขณะนี้เนี่ย
มันก็สืบเนื่องมาจาก ทางวัดโคสิตารามที่ชัยนาธเนี่ยออกประกาศก่อน
เรื่องลิขสิทธิ์วัตถุมงคลของหลวงพ่อกลวยเป็นพระเกจิชื่อดัง
พระอาจารย์แจ้เนี่ยท่านนับถือหลวงพ่อกลวย
แต่ท่านเคยไปเรียนตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นคารวาสนะแล้วเคยเป็นฤษีด้วย
ไปเรียนวิชาเรียนศักยันต์จากลูกศิษย์อีกคนนึงของหลวงพ่อกลวย
แล้วท่านก็มาบวชแต่ที่ท่านบวชเนี่ยท่านไม่ได้อยู่ที่ชายนาฏนะฮะ
พระอาจารย์แจ้เนี่ยท่านอยู่ที่อายุทยาเป็นพระลูกวัดน้อมประชาสรรค์
แล้วท่านก็มีพิธีอาบน้ำมนต์ ลูกศิษย์ลูกหามากันเยอะเลย ค่ะ
จนมีคนมาแบบเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหมาะไม่เหมาะอย่างไรทั้งศักยันต์ทั้งอาบน้ำมนต์อะไรพวกนี้นะฮะ
ท่านก็เลยตอบเรื่องที่เราฟังเมื่อสักครู่นี้
ทีนี้พอพระพยอมท่านออกมาเตือนตรงนี้เนี่ยนะครับ
ล่าสุดนะฮะท่านผู้ชมครับดูเพจนี้หน่อย
เพจของพระอาจารย์แจ้ ท่านโพสต์ภาพนะนี่
พระอาจารย์แจ้เดินทางไปวัดสวนแก้วที่นนทบุรี ไปกราบพระพยอม
แล้วก็โพสต์ภาพนี้เอาไว้นี่คลิปนี้ด้วย
พร้อมกับแคปชั่นบอกวันนี้หลวงพ่อพระพยอมได้กล่าวกับพระอาจารย์แจ้ว่า
นี่สิลูกผู้ชาย ผิดรู้จักยอมรับผิดวันหน้าจะเป็นบัณฑิตที่ดีได้
ก็เหมือนกับว่าพระอาจารย์แจ้ก็ไปกราบหลวงพ่อพยอมแล้ว
หลังจากท่านออกมาเตือนสติอะไรประมาณอย่างนั้น